เสน่ห์ของเมืองท่องเที่ยวในภาคกลางของเวียดนามนะครับ
ก็คือธรรมชาติที่ยังอุดมสมบูรณ์
และวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวเมือง

ของเมืองดานังและฮอยอันในเวียดนามครับ
หาดทรายขาวทอดยาวนับสิบกิโลเมตร

ตัดกับท้องฟ้าสีครามสดใสของชายหาดดานัง
เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวและชาวเวียดนาม
นิยมมาเล่นน้ำทะเลทำกิจกรรมกลางแจ้งกันที่นี่ค่ะ

เป็นเส้นทางอนาคตของเมืองดานังอีกด้วยค่ะ
เพราะมีโรงแรมและรีสอร์ทเพิ่มขึ้นทุกปี

โดยเฉพาะชาวเกาหลีใต้ชาวจีน

ที่เริ่มมาเที่ยวดานังกันมากขึ้นค่ะ

ชาวพุทธนิยมมาเข้าวัดไหว้พระทำบุญ
วัดขึ้นชื่อของที่นี่ชื่อวัดลิงอึ้ง

ที่มีความสูงถึง หกสิบเจ็ด เมตร

ส่วนมากมาไหว้ขอพรให้สมปรารถนา
และได้ชมวิวสวยงามของเมืองดานัง
และทะเลจีนใต้ในมุมกว้างอีกด้วยค่ะ
หลังจากได้รับการลงทุนของเมืองของรัฐบาล

นะครับ ถนนหนทางบ้านเมืองต่าง

ให้สามารถรองรับนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชม

แม่น้ำฮานไหลผ่านใจกลางเมือง
เป็นหัวใจสำคัญของเมืองนี้ค่ะ
ชีวิตของชาวเมืองดานังผูกพันกับแม่น้ำสายนี้
เมื่อเวลาผ่านไปความเจริญเข้ามาแทนที่
เกิดสะพานเชื่อมต่อสองฝั่งเมือง
สะพานมังกรทอดยาว หกร้อยหกสิบหก เมตร ข้ามแม่น้ำหาน
สร้างขึ้นเป็นรูปมังกรตามความเชื่อของชาวเวียดนาม
มังกรคือสัญลักษณ์ของความรุ่งเรือง
แสดงถึงอนาคตที่เจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้นั่นเอง
ที่เปิดไฟสวยงามสาดสีสันแข่งกันในยามค่ำคืน
สะพานมังกรเป็นสัญลักษณ์ทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่
ของเมืองดานังนะคะ ซึ่งไฮไลท์อยู่ที่ช่วงเวลานี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวต่างชาติต่างรอคอยนะคะ
กับการแสดงพ่นไฟและพ่นน้ำของมังกรค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งสีสันในยามค่ำคืนของเมืองท่าแห่งนี้ค่ะ
สะพานมังกรจะพ่นน้ำและพ่นไฟทุกคืนวันเสาร์อาทิตย์เวลาสามทุ่มตรงค่ะ
เวียดนามและนักท่องเที่ยวหลายพันคนต่างแห่กันมารอชมการแสดงนี้อย่างใกล้ชิด
น่าเสียดายที่ช่วงนี้ฝนตกหนักค่ะทำให้เราอดเห็นการแสดงพ่นไฟ
หลายคนเลยได้เก็บภาพประทับใจของมังกรพ่นน้ำในค่ำคืนนี้ไปแทนค่ะ
ห่างจากตัวเมืองดานังไปเพียง ยี่สิบห้า กิโลเมตร
นั่งรถครึ่งชั่วโมงก็ถึงฮอยอันเมืองโบราณมรดกโลก
อีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของเวียดนามค่ะ

มีร้านอาหารและร้านขายของที่ระลึกหลากสไตล์
ถ้าเราไม่ได้พกเงินสกุลด่องของเวียดนามไป
ก็สามารถใช้เงินไทยซื้อของได้ค่ะ

ซื้อพัดเป็นของที่ระลึก สี่สิบ บาท
หรืออยากนั่งรถสำล้อชมเมืองชิว

ในราคาต่อรองกันได้
เที่ยวเวียดนามใกล้แถมเที่ยวง่าย

ไปลงสนามบินนานาชาติดานังก็เที่ยวได้ถึงสองเมือง

ชมวัฒนธรรมแบบผสมผสาน
เป็นเสน่ห์ที่ทำให้ใครก็รักและอยากมาซินเจ้า
สวัสดีเวียดนามด้วยตัวเองสักครั้ง ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน